ตั้งแต่วันศุกร์แล้วหลายคนก็ออกไปท่องเที่ยวเนอะ
วันหยุดยาวบางคนก็ไปใกล้กรุงเทพ

แต่ก็ทำให้ลงเล่นน้ำไม่ได้
เพราะมันเกิดปรากฏการณ์แพลงต้อนบลูมครับ
ทำให้น้ำทะเลกลายเป็นสีเขียวแบบนี้

คือจะลงไปมันก็กะไรอยู่เนอะ

เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นสีเขียว
คือปกติแล้วเนี่ยเกาะล้านน้ำจะใสมากเลย
ลงเล่นน้ำทะเลได้แบบสวยงามมาก
แต่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นทุกปีแหละคุณผู้ชม
แต่ว่ามันเผอิญมาตรงกับช่วงวันหยุดยาวพอดี

โพสต์เอาไว้ในโซเชียลบอกว่าเนี่ยนะน้ำทะเลที่เกาะล้านเนี่ยนะมันกลายเป็นสีเขียว
นักท่องเที่ยวก็โอ้แชร์กันทั่วโลกออนไลน์ครับมีการโพสต์ข้อความด้วยว่า
เป็นแพลงต้อนบูมหรือว่าขี้ปลาวานบุกทะเลเกาะล้านกลายเป็นสีเขียวไปแล้ว
นะฮะแล้วก็ติดแฮสแท็กอวสารทริปวันหยุดยาวนะครับ
ต่อมาช่วงบ่ายของเมื่อวานทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่หาดตะแหวนที่เกาะล้านนะครับ
นักท่องเที่ยวเยอะเลยครับนะฮะทยอยลงเรือไปเที่ยวเพราะว่าที่ใกล้ชายหาดเนี่ย
น้ำเป็นสีเขียวแบบน้องชมพู่นึกภาพนะมันเขียวแบบเขียวแบบเขียวใบตองอะ
เขียวมรกฏ เออเขียวอย่างนั้นเลยครับ
แต่บางคนเขาก็ไม่ได้กลัวนะฮะเขาก็เล่นได้อยู่นะไม่ค่อยแตกตื่นอะไรเท่าไห
เพราะมันเกิดขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาตินะฮะ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็ยังไปเที่ยวกันเยอะเหมือนเดิมครับ
หาดอื่นอื่นก็ยังมีบางหาดน้ำทะเลก็ยังใสอยู่นะครับ
จะพบว่าอยู่ที่บริเวณฝั่งทิศตะวันตกกับทิศใต้ของเกาะ
แต่ด้านทิศตะวันออกและทิศเหนือเนี่ยน้ำยังคงใสอยู่ยังเล่นได้นะฮะก็

ทีนี้ทางด้านของเลขานุการประธานชุมชนก่อล้านคุณสรศักดิ์ทองวงเพชรบอกว่า
จากการที่มีการแชร์ภาพน้ำทะเลของเกาะล้านเป็นสีเขียวเนี่ย
นะเหตุการณ์นี้ปกติแล้วจะเกิดขึ้นนะ สองถึงสาม วันในช่วงของต้นฤดูฝน
ทำให้น้ำทะเลกลายเป็นสีเขียวแบบนี้เพราะว่ามันมีน้ำจืดไหลลงทะเลมา
และมันเกิดเป็นประจำทุกปีและช่วงนี้มันก็เกิดขึ้นที่บริเวณหาดตาแหวนและหาดตายายเท่านั้น
ส่วนหาดอื่นเช่นอะไรหาดนวลหาดเทียนหาดสแหมเล่นได้น้ำใสเหมือนเดิม
ไปได้ไม่ต้องกังวลอันนี้เขาฝากบอกมาเดี๋ยวกลัวว่าพอข่าวออกไปแล้วคนจะตกใจ
ไม่ไปเที่ยวกันชาวบ้านเขารอต้อนรับอยู่นะครับ